เอาล่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของไอซ์หีบเหล็กนะคะ
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ดำเนินการดำน้ำไปค้นหาโครงกระดูกอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยพบมีโครงกระดูกมนุษย์ถูกถ่วงน้ำอยู่
แล้วก็คาดว่าอาจจะมีศพเพิ่มอีกหรือไม่นะคะ
บึงน้ำแห่งนี้ซึ่งจากเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีตำรวจนครบาล
ได้ประสานชุดประดาน้ำตรวจค้นในบึงน้ำพื้นที่ประมาณสองไร่
อยู่หลังบ้านของนายอภิชัยองค์วิสิตหรือไอ้หีบเหล็ก
ภายในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด เพราะได้รับแจ้งจากพยานว่ายังมีศพอีกสองศพที่ถูกทิ้งไว้ด้วยนะคะ
ผลจากการตรวจค้นย้อนไปเมื่อวานคือพบโครงกระดูกถูกเหล็กดัดของประตูทับไว้เพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมา
พบชิ้นส่วนซี่โครงมนุษย์ส่วนบน มีชุดนอนผู้หญิง
เสื้อผ้าผ้าห่มและดัมเบลเหล็กพันด้วยโซ่ใส่แม่กุญแจแต่ยังไม่พบหัวกะโหลกนะคะ
จุดที่พบโครงกระดูกครั้งนี้อยู่ริมขอบสระบริเวณใกล้บ้านของนายไอซ์และอยู่ใกล้กันกับจุดที่พบศพของนางสาวกิ๊ก
ถูกฝังดินอยู่ด้านหลังโรงพิมพ์เก่าค่ะซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เก็บชิ้นส่วนกระดูกทั้งยี่สิบแปดชิ้นไปส่งตรวจชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ศิริราชเพื่อจะตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ดูนะคะ
เปรียบเทียบกันว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกนั้นเป็นหญิงสาวที่มีญาติมาแจ้งหายเอาไว้หรือไม่
สำหรับสาเหตุที่นำมาสู่การตรวจค้นเมื่อวานก็เกิดขึ้นจากนายเอ็ม
ซึ่งเป็นเพื่อนนายไอซ์เนี่ยเขาให้ปากคำกับตำรวจ
บอกว่าช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นายเอ็มและนายไอซ์ที่รู้จักกันในคุกและเพิ่งจะพ้นโทษออกมาพร้อมกันนะคะ
นัดกันมาเสพยาไอซ์ด้วยกันที่บ้านเกิดเหตุ จากนั้นนายอภิชัยมีอาการหลอน
แล้วกลัวความผิดที่เคยฆ่าหญิงสาวอำพรางศพไว้ในบ่อน้ำสองศพ ก็เลยบอกกันว่าลงไปช่วยงมศพในบ่อ
จะได้เอาไปทิ้งที่อื่นถ้าเจอจะให้เงินศพละห้าพันบาทเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นการให้ข้อมูลตอนที่กำลังเมายาอยู่นะจากนั้นก็เลยลงไปงมหาศพ
จนกระทั่งพบกระโหลกมนุษย์ที่ถูกเหล็กดัดทับไว้ เมื่อนำมาหาในไอซ์แล้วทวงเงินค่าจ้าง
เขาปฏิเสธที่จะให้เงินค่ะบอกว่าไม่มีมีแต่กระสุนปืนจะให้
จากนั้นชักปืนพกออกมายิงถักหูของนายเอ็มไประยะเผาขนเลยนะ
นายเอ็มจึงโยนกระโหลกแล้ววิ่งหนีไป และก็ไม่รู้เลยว่านายไอซ์เนี่ย
นำกระโหลกไปทิ้งเอาไว้ที่ไหนค่ะนี่เป็นคำให้การนะคะ
จากในเอ็มเพื่อนของนายไอซ์ ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่เขาเลยเริ่มค้นหาอีกครั้ง
ช่วงสายที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มค้นหาเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
แล้วก็ขออนุญาตตรวจค้นในจุดต้องสงสัยเพิ่มเติม ซึ่งทางป้าเล็กเองก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำการค้นหา
แต่ไม่ออกมาให้ข้อมูลใดๆกับสื่อนะคะ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูรวมแล้ว ยี่สิบ นาย
เขาก็วางแผนในการดำน้ำภายในบ่อน้ำซึ่งมีความลึกประมาณสองเมตรค่ะ
โดยมีการขึงเชือกตามขนาดความยาวของบ่อแล้วก็ดำน้ำไล่ไปตามแนวเชือกเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา
จากนั้นก็เริ่มดำน้ำกันตามแผนที่วางไว้นะคะ ซึ่งการค้นหาล่าสุดเนี่ยก็พบกระดูกส่วนต่างๆอีก
รวมเกือบสองร้อยชิ้น เดี๋ยวจะมีการรวบรวมส่งให้โรงพยาบาลศิริราชตรวจพิสูจน์ต่อไปนะคะ
ว่าสองร้อยชิ้นนี้เป็นของกี่คนเป็นของใครบ้างนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ยังระดมค้นหาบ้านของในไอซ์อย่างต่อเนื่องในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยนะคะ
ไปนำกำลังเข้าไปในบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่าน มาผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์กันมาตลอดด้วย อืม
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานสดจากบ้านพักซอยเพชรเกษม
สี่สิบเจ็ด เข้ามาถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะคุณระวิการคะเชิญเลยค่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังดำน้ำค้นหาศพสองศพนะคะ
ตามที่พยานให้การว่ามีศพที่อยู่ภายในหีบถูกถ่วงน้ำนะคะ
รวมไปถึงศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงซึ่งล่าสุดนะคะ
จากการดำน้ำนานกว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเมื่อช่วงเที่ยงนะคะก็พบชิ้นส่วนมากกว่าสามสิบชิ้นนะคะ
จนมาถึงช่วงบ่ายนะคะก็พบว่ามีกระดูกนะคะเพิ่มเติมนะคะเป็นชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนสำคัญเนี่ยนะคะที่ทำให้ตำรวจเนี่ยมั่นใจนะคะก็คือกระดูกเชิงกรานนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
อย่างด้านหลังของดิฉันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ
เป็นจุดที่ มีการเจอศพเมื่อวานนี้นะคะตรงที่มีใบกล้วยแห้งอยู่ตรงนี้นะคะ
ซึ่งบริเวณด้านล่างของใบกล้วยเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเวิ้งน้ำ
ซึ่งอยู่ติดกับคันขอบบ่อนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เจอศพเอ่อ
พวกชิ้นส่วนกระดูกเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการนำเชือกขึงตามแนวนอนนะคะ
แล้วก็ เดินเท้าถอยหลังนะคะแล้วก็ มาเจอชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มเติม
ก็คือจุดที่มีไม้กั้นเอาไว้นะคะมีไม้ปักเอาไว้นะคะ
คุณผู้ชมสังเกตดีตรงนั้นนะคะเป็นจุดที่เจอชิ้นส่วนวันนี้ค่ะ
โดยชิ้นส่วนล่าสุดณขณะนี้นะคะก็รวมกว่าสองร้อยชิ้น
แล้วก็มีสิ่งของเพิ่มเติมด้วยนะคะ หลังจากนักประดาน้ำนะคะ
กู้ภัยร่มไซมีนบุรีชุดประดาน้ำออก้ามีนบุรี
เกือบยี่สิบนายนะคะดำน้ำค้นหาอีกสองศพ
ตามที่พยานนะคะให้การแล้วก็อ้างว่ามีศพที่ถูกบรรจุหีบเหล็ก
ถ่วงน้ำแล้วก็อีกศพหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ล่าสุดตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำหนักไปทาง ศพที่อยู่ ภายในบ่อน้ำนะคะ
แล้วก็ชี้ชัดแล้วค่ะว่ามีพบโครงกระดูกจริงจริงนะคะ แต่ในส่วนของศพที่ฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงนั้น
ก็ตอนนี้นะคะยังไม่มีการขุดดินหรือว่ามีการตรวจสอบเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการดำน้ำนะคะ
จากจุดที่เจอศพเมื่อวานนี้นะคะโดยใช้เชือกขึง
อย่างที่ดิฉันได้นำเรียนไปปรากฏว่าก็พบโครงกระดูกจริง
แล้วก็โครงกระดูกนะคะส่วนใหญ่ที่ชี้ชัดนะคะ
ก็จะเป็นทั้งกระดูกในส่วนของกระดูกสันหลังซี่โครงนะคะ
แล้วก็กระดูกเชิงกรานรวมแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าสองร้อยชิ้นนะคะแต่ว่ารายละเอียดในเรื่องของจำนวนตัวเลข
เดี๋ยวเราจะรอการสรุปของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสิ่งของที่มีนะคะ
ก็มีทั้งกางเกงชั้นในของผู้หญิงกางเกงชั้นในของผู้ชาย
กระโปรงสั้นสีดำนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการคาดการณ์ว่ากระโปรงที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นกระโปรงนักศึกษาของผู้หญิงนะคะแล้วก็มีส่วนของหม้อแบตเตอรี่ที่พบเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งหลังจากพบชิ้นส่วนสิ่งของนะคะในช่วงเวลาประมาณสักสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณก่อนสี่โมงนะคะดิฉันก็ได้ไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ก็พบว่า
มีเสื้อผ้าเป็นลักษณะชุดของผู้หญิงสูงวัยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชี้ชัดนะคะ
ว่ารายละเอียดของเสื้อผ้าดังกล่าวนั้น น่าจะเกี่ยวข้องกับโครงกระดูกที่พบเพิ่มเติมวันนี้หรือเปล่านะคะ
ขณะที่วันนี้นะคะทางพันตำรวจเอกจิรกิจนะคะจารุจารุณพัฒน์ผู้กำกับการกองกำกับการ
การสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเดินทางมาติดตามความคืบหน้า
มาแสดงต่อป้าเล็กนะคะซึ่งเป็นป้าของในไอซ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อขออนุญาตเข้าตรวจค้น
ในจุดที่อยู่ บริเวณบ่อน้ำนะคะ
ก็ท่านก็บอกนะคะว่าให้น้ำหนักไปในพื้นที่ของบ่อน้ำ
เพราะว่าคาดว่าจะเจอศพตามที่พยานกล่าวอ้าง
จนกระทั่งก็เจอชิ้นส่วนกระดูกดังกล่าวจริง
เมืองต้นคาดว่าในไอซ์เนี่ยทำเพียงคนเดียวนะคะ
แต่อาจจะอาศัยคนใกล้ชิดแล้วก็คนสนิทในบ้านนะคะ
เข้าช่วยเหลือค่ะลองไปฟังเสียงท่านบางช่วงบางตอนค่ะ
มันเป็นเป็นฟังเขาเล่าว่านะครับเราก็มีหน้าที่พิสูจน์
เรื่องต้นตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมาจับก่อนว่าใครหายตัวไป
ห่วงเวลานั้นใครหายตัวไปมีใครมาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ไหม
เพราะจากจากห้าห้าถึงเวลาถึงตอนนี้ก็ยังยังไม่มีครับ
ซึ่ง เป็นสามอยู่ใช่ไหมครับ ผมตอบไม่ได้แต่
ผมว่า สองถึงสาม ครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสามหรือเปล่า
แต่ว่าที่พยานยืนยันเนี่ยสองอยู่ในน้ำครับ ขณะเดียวกันนะคะ
ทางพลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผบตรนะคะ
พร้อมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการค้นหาในวันนี้ด้วยนะคะ
โดยพลตำรวจโทปิยะได้เปิดเผยในส่วนของการแจ้งข้อหากับในไอซ์
คือข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนกับข้อหาครอบครองยาเสพติดไปแล้วนะคะ
หลังจากที่มีกรณีเกิดขึ้นในการพบศพถูกฝังนะคะอยู่ในดินพื้นที่ของบ้านในไอซ์นะคะ
เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะซึ่งกระบวนการหลังจากนี้นะคะ
กำลังรอผลการสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญเพื่อตั้งกรรมการนะคะแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เตรียมการแจ้งข้อหาในเรื่องของการซ่อนเร้นและอำพรางศพเพิ่มเติมค่ะ ส่วนข้อหาเกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่นหรือข้อหาอื่นใดนั้นนะคะ
หากพยานมีความคืบหน้าว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มคนหรือว่าผู้ใดที่กระทำความผิดเพิ่มเติมนะคะ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะ
เราตั้งสำนวนข้อหาเรื่องการซ่อนเร้นศพก่อนนะครับจะเป็นใครนั้นว่าอีกทีหนึ่งนะครับ
การซ่อนเร้นมาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปอาญาโดยหลักก่อนตั้งเป็นรูปสำนวนตรงนั้นไปก่อน ยังไม่แจ้งใครครับยังไม่แจ้งใครครับไปที่ไหนเห็นปอด
ก็ยิงแบบเนี้ยนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นได้เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่
ให้ทางอายการ พิจารณาและก็สารพิจารณาต่อไปครับ
ตอนนี้ในจุดแรกนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ยุติการค้นหา
เนื่องจาก บอกว่าในพื้นที่ในจุดแรกที่ดิฉันบอก
คือจุดแรกตรวจแล้วไม่พบชิ้นส่วนเพิ่มเติม
แล้วก็ได้มีการกระจายกำลังไปตรวจค้นในจุดที่สอง
ก็คือเป็นบ่อด้านท้าย
ซึ่งบริเวณบ่อปลาตรงนี้เนี่ยนะคะ
คือ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเป็นบ่อที่มีลักษณะของตัวแอลนะคะแล้วก็
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไปตรวจค้นนะคะมีการดำน้ำ
ในจุดที่เป็นส่วนของท้ายบ่อที่เป็นรูปตัวแอลเพิ่มเติม

ว่าไอ้หีบเหล็กที่ว่าเนี่ยนะคะ

หรือว่ามีการ ถูกสิ่งของอะไรทับอยู่ในส่วนท้ายของบ่อหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าในจุดแรกในตอนนี้ยุติไปแล้ว

หากมีความคืบหน้าหลังจากนี้หรือว่าพบชิ้นส่วนหรือของต้องสงสัยเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวก็ยังเกาะติดการรายงาน
ความคืบหน้าให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง

ก็พบว่ามีหญิงต้องสงสัยคนนึงนะคะ

เดินทางมาโดยรถแท็กซี่นะคะโดย

เข้ามาในพื้นที่ของบ้านในไอซ์นะคะ

ตรวจสอบแล้วก็สอบถามนะคะว่า
เข้ามาหาใครในพื้นที่นี้นะคะ

ก็บอกว่าตั้งใจจะมาหาคนชื่อไอซ์
เนื่องจากว่ารู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แต่ว่าเมื่อตำรวจได้เปิดภาพถ่ายของในไอซ

ตำรวจก็ได้ขอเอกสารหลักฐาน

เพื่อที่จะเรียกสอบนะคะว่ามีความจำเป็นอะไร
ที่จะต้องเดินทางมาในพื้นที่ของบ้านในไอซ์ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจาก

ผู้หญิงคนที่มาหาในไอซ์ล่าสุดเป็นใคร

รวมถึงหลักฐานต่างๆกระดูกที่ไปตรวจพบ

คือคดีนี้ยิ่งขุดลึกก็ยิ่งเจออะไร
น่าสะเทือนขวัญน่าดูเหมือนกันนะคะ